ยังต้องเกาะติดนะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า
พบเป็นครั้งแรกนะคะก็คือเดือนธันวาคมปีสองพันสิบเก้า
เมืองอูฮันของจีนแพร่จากสัตว์สู่คนแล้วก็คนสู่คน
ตอนนี้เมืองไทยเองยกระดับเรื่องของการรับมือกับการแพร่ระบาดนี้นะคะ
ในส่วนของไทยมีผู้ติดเชื้อที่ยังคงอยู่ในการรักษาเนี่ยสามคน
ครับก่อนหน้านี้รักษาแล้วก็ปล่อยกลับไปแล้ว
คือไม่มีวัคซีนป้องกันไม่มียารักษาโดยตรง
ใครติดก็ต้องรักษากันไปตามอาการแต่ป้องกันได้ ครับ
วันนี้นายกรัฐมนตรีได้ออกแถลงการเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยค่ะ ภาวะฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขเป็นระดับสามให้สอดคล้องกับความรุนแรงของสถานการณ์เพื่อติดตามสถานการณ์โรคทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างใกล้ชิด และกำหนดมาตรการต่างๆได้อย่างเหมาะสมรวมทั้งสามารถบริหารจัดการทรัพยากรด้านการแพทย์และสาธารณสุขทั้งในภาครัฐภาคเอกชนและทางทหาร ในการ
เสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบการเฝ้าระวังค้นหาและคัดกรอง
ณช่องทางเข้าออกประเทศทั้งห้าสนามบินและช่องทางอื่นๆ
ทั้งทางบกบริเวณชายแดนและทางเรือณท่าเรือต่างๆด้วย
เพื่อคัดกรองผู้เดินทางมาจากทุกพื้นที่เสี่ยง อาทิ เมืองอู่ฮั่น นี่ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไปรับคนไทยในเมืองอูฮัน
แล้วก็บอกว่าตอนนี้นะคะยกระดับเป็นระดับ๓
ระดับสามหมายความว่าพบผู้ป่วยและการติดเชื้อ
เกิดขึ้นในประเทศเขาแบ่งเป็นห้าระดับ
ตอนนี้เราอยู่ระดับสามทีนี้ค่ะก็มีการประชุม
เพื่อช่วยเหลือคนไทยในเมืองอูฮัน
ได้มีการวีดีโอคอนเฟอร์เนสไปยังรัฐบาลจีน

แต่ตอนนี้นะคะทางการจีนเขาจำกัดการเข้าออกพื้นที่
เพื่อควบคุมการแพร่กระจายของเชื้อ
ดังนั้นเรายังไม่สามารถเข้าพื้นที่
เพื่อรับคนไทยในอู่ฮั่นออกมาได้นะคะ ยังไม่มีประเทศไหนไปรับคนของประเทศตัวเองออกมาได้ค่ะ ครับ
รัฐบาลจีนบอกว่าจะดูแลทุกอย่างสำหรับคนไทยในอู่ฮั่นตอนนี้มีอยู่หกสิบสี่คน
ซึ่งทุกคนปลอดภัยดี อืมตัวเลขล่าสุดนะครับ
การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับทั่วโลกเลยนะฮะ
ก็จะเป็นที่จีนเนี่ยที่เยอะที่สุดนะครับ
รวมแล้วทั้งหมดนะครับทั่วโลกนะครับผู้ติดเชื้อ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด คนนะฮะ
มีผู้เสียชีวิตไปแล้วแปดสิบเอ็ดศพนะฮะของจีนนี่ก็เยอะสุดนะครับ
สองพันแปดร้อย กว่าไทยก็คือแปด อ่าก็รักษาหายละ ใช่ค่ะ
ให้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วห้านะครับยังอยู่ที่โรงพยาบาลสามนะครับ
ในแปดของไทยเนี่ยเป็นคนไทยหนึ่ง ซึ่งก็กลับบ้านได้แล้วเช่นกันนะครับ
ก็ยังต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะฮะ ใช่ค่ะยังต้องป้องกันนะคะกินร้อนช้อนกลางล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากากอนา